ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับว่าเรื่องแปลกเนี่ยมันมีอยู่ทั่วทุกมุมประเทศไทยให้เราได้เห็น
ผมไม่อยู่ผมก็จะเปิดเพลงไว้ ถ้าผมเปิดเพลงไว้เขาจะนิ่ง
เขาจะไม่ดิ้นเขาจะไม่โดดไปโดดมา
ฟังแล้วก็เอ๊ะแปลกแหวกกับหลายเรื่องที่ชวนงงชวนสงสัยส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้าง

อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก พร่ำพร่ำกบมันก็ร้อง
เพลงนี้อาจจะใช้ได้กับที่อื่นแต่ไม่ใช่กับที่นี่
เพราะที่นี่เนี่ยกบมันไม่ร้องงึมงำเพราะกบที่ฟาร์มนี้เขาชอบฟังเพลง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับเพราะฟาร์มกบของร้อยโทสุรศักดิ์พลธรรม
แห่งนี้เขาเลี้ยงน้องกบอบมากว่าสิบห้าปี
นี่กบหรืออะไรกันล่ะครับเนี่ยซึ่งเขาจะให้อาหารสองเวลา
คือเช้ากับเย็นพร้อมกับเปิดเพลงให้กบฟัง
แม้แต่ตอนที่ไม่อยู่ด้วยใช่ไหมล่ะครับร้อยโท
ผมไม่อยู่ผมก็จะเปิดเพลงไว้เขาจะเหมือนว่า
อยู่กับเขาตลอดเขาจะไม่ดิ้นไม่อะไรมาก
ถ้าเขาหิวนะได้ยินคนมาเนี่ยเขาจะโดดเลย

เขาจะไม่ดิ้นเขาจะไม่โดดไปโดดมา

เปิดแล้วก็ต้องนิ่งตลอดถ้าเปิดเพลงอะ
ชอบลูกทุ่งลูกทุ่งลูกกรุงฟังหมด

ถึงได้ชอบฟังดนตรีทุกแบบ
แบบนี้เนี่ยอาจจะลองพาเข้าผับไปตื๊ดสักตัวสองตัวดีไหมล่ะครับ
เพื่อน้องเขาจะตัวโตขึ้นกว่าเดิม
แต่การเปิดเพลงแบบนี้เนี่ยร้อยโทสุรศักดิ์เขาก็บอกนะว่า

เพราะทำให้กบของเขาอารมณ์ดี

ฟาร์มเนี่ยมีกบอยู่เกือบแสนตัวเลยทีเดียว
น้ำหนักเฉลี่ยตัวละสามขีดถึงหนึ่งกิโลกรัมเทียวนะ

แถมขายได้ดีตลอดเชียวคุณผู้ชม

โอ้แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
แปลกตาแบบไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร
แล้วก็ไม่มีที่ไหนจะเหมือนอีกด้วยล่ะครับ

กับกำแพงรูปปั้นพระสงฆ์กว่าสองร้อยรูป
ที่นี่คือวัดตะกางตั้งอยู่ตำบลตะกาง

และที่เห็นกำแพงรูปหล่อพระสงฆ์ในท่ายืน
ขนาดความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
เรียงรายสวยแปลกตาแบบนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเมื่อปีหกหนึ่งที่ผ่านมา
ที่ปรึกษาสมเด็จพระมหาสังฆราชแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา
มาจำวัดที่นี่แล้วได้เห็นรูปปั้นพระสงฆ์ในท่ายืน
และทำการหล่อแบบเป็นพระสงฆ์จำนวนสองร้อยรูป
นำมาประดิษฐานไว้บนกำแพงหน้าวัด

เป็นการสื่อความหมายว่าปัจจุบันพระสงฆ์ได้มาบวชเรียนกันน้อยลง
หวังว่าหากชายไทยอายุครบยี่สิบปีผ่านมาเห็น
จะได้นึกถึงพุทธศาสนาและหันมาบวชเรียนทดแทนคุณพ่อแม่
ก่อนจะออกเรือนด้วยสาธุ
แปลกแหวกไม่เหมือนใครเลยจริง
โอ้โหเรื่องต่อไปเนี่ย
เราไปดูแมวแสนรู้กับคู่หูคางคกแสนดี
ในภารกิจที่ต้องฟันฝ่าหาอาหารไปด้วยกัน
แม่ นี่มันเพื่อนสีแมวกับคางคกแท้
เพราะดูจากลักษณะท่าทางแล้วเนี่ย
น่าจะสนิทชิดเชื้อกันพอสมควร
เจ้าของแมวอย่างคุณอดีศรอุบลการ
ก็เล่าให้ฟังว่าแมวที่เขาเลี้ยงไว้
จับหนูเอ่ยสัตว์เลื้อยคานเอ่ย
อยู่เนี่ยน้อนก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
เมื่อคางคกตัวหนึ่งกระโดดเข้ามาในบริเวณบ้าน
หาแมงเม่าหายุงแบบไม่มีความกลัวแมว
แถมเจ้าแมวก็ไม่มีท่าจะขู่ไล่
หรือทำร้ายแขกแปลกหน้าตัวนี้
แถมยังเอาแต่สอดสายหาจิ้งจกตามผนังบ้าน
กินเป็นอาหารใกล้กันด้วยล่ะครับ
แม่แบบนี้น้องแมวเขาคิดยังไง
ไปถามกันหน่อยดีกว่าครับเมียว

โอ้ยจับจิ้งจกอยู่จะทะลึ่งอะไรกันล่ะเนี่ย

ก็น้องของเขาไม่ได้มาแย่งจิ้งจก
เขาแค่มาหาแมงเม่าหายุง
มันก็คนละชนิดอยู่แล้วแค่นั้นก็เพียงพอ
แถมก่อนเข้ามาเนี่ยก็ขอดีแล้วนะ
แถมน้องคกก็ยังน่ารักอวบ
อันแม่ก็เลยแบ่งพื้นที่ทำกินสักหน่อย
สังคมแบ่งปันไงล่ะเหมียว

ผมแปรทานเสลดให้กับพี่แมวเขาแล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าถือเป็นภาพแปลกตา
เรื่องแปลกจริงที่อยู่เราก็จะได้เห็นแมวคางคก
เพื่อนรักนักกินแบบนี้